สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญ เรือนขวัญขุนวงศ์
นานทีค่ะผู้พันเบิร์ตพันโทวัญชนะสวัสดีค่ะ
จะมีเวลาว่างนะคะไปพักผ่อนกับครอบครัวที่หัวหินค่ะ
แต่ว่าดันโชคร้ายค่ะไปเจอพิษแมงกระพุนเข้าที่ขาขวา
ซึ่งตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วนะคะ
แต่ว่าต้องพบแพทย์เพื่อล้างแผลอย่างสม่ำเสมอค่ะ
เกือบจะเป็นทริปที่แฮปปี้สุดแล้วล่ะค่ะ
สำหรับครอบครัวของผู้พันเบิร์ตพันโทวัญชนะสวัสดี

แล้วก็ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องวิน

ผู้พันเบิร์ตค่ะถูกพิษแมงกระพุนที่บริเวณขาขวา
ล่าสุดค่ะเผยว่าอาการเบื้องต้นนั้น

หลังจากก่อนหน้านี้นะคะปล่อยให้แผลติดเชื้อ

หลังจากนี้ก็ต้องทำแผลแล้วก็ล้างแผลตามที่คุณหมอสั่ง
ว่าอีกไม่นานก็คงจะดีขึ้นค่ะ

เท้าครับต่ำกว่าหัวเข่าลงไป

หลังจากนั้นเนี่ยหมอก็บอกว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ

มันติดเชื้อมันไม่เป็นแผลสดแล้ว
หมอก็เลยงั้นพี่ครับผมขอคว้านดีกว่า
แต่ก็เป็นผลดีมากเลยนะเท้าผมเนี่ยยุบเลยครับ
เพียงแต่เป็นแผลสดอยู่เท่านั้นเองแต่ยุบแล้ว

ตอนนี้ไปทำแผลเพื่อให้แผลเนี่ยมันค่อยตื้นขึ้นตื้นขึ้นตื้นขึ้นแค่นั้นเองครับ
งานนี้ค่ะนักแสดงหุ่นล่ำก็ได้เผยถึงผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่พันท้ายนรสิงห์
ที่เตรียมจะลงจอนะคะให้ได้ชมกัน
ยืนยันค่ะถึงแม้จะเป็นรูปแบบภาพยนตร์ตอนเดียวจบ
แต่ผู้ชมนั้นก็จะได้สัมผัสเนื้อหาที่ครบรถ
ไม่แพ้ภาพยนตร์ภาคต่อเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวร

ผมบอกเลยนะครับว่าไม่แตกต่างจากตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช

มันถูกถ่ายทำครั้งแรกเป็นละครมาก่อน

ผมรับรองได้ครับคือท่านมุ้ยเนี่ยเป็นคนภาพยนตร์

ท่านก็ต้องเลือกแล้วว่าหนังต้องเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นพันท้ายนรสิงห์ที่จะฉายสามสิบธันวาคมนี้
อรรถรสของความเป็นหนังไม่ไม่แตกต่าง
โดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยบทบาทก็ถูกเปลี่ยนไปนิดหน่อย
รับรองครับไปดูเนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่า

พอเป็นภาคเดียวจบเนี่ยผมเห็นแล้วแหละว่า

คัดเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพันท้ายนรสิงห์

ก็จะคัดมาเฉพาะแก่นสำคัญสำคัญก็ไม่ได้ขาดไปครับ
เชื่อว่าคอหนังแนวประวัติศาสตร์ค่ะ
คงจะไม่พลาดภาพยนตร์เรื่องพันท้ายนรสิงห